แต่ว่าเอามาพูดถึงเรื่องที่มันจะแบบ
ใกล้ตัวเราขึ้นมานิดนึงละกันสำหรับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วจริง
หลังจากที่ตั้งหน้าตั้งตารอกันมาอย่างยาวนาน
จะถึงแล้ว สิบหก พฤษภาคมนี้นะคะสำหรับการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
มาดูฝั่งคนบันเทิงบ้านเราเนี่ยแหละจ้ะพี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้มโอ้โห
พูดชื่อพี่โป๊งเหน่งรู้เลยว่าจะพาไปที่ไหนนะฮะ
โป๊งเหน่งเนี่ยพาครอบครัวไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
และขอรับหน้ากากอนามัยรูปยันพญาไก่แก้วเรียกทรัพย์
ภายในอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
บริเวณริมถนนสายบางปะอินบางบัวทองค่ะ
ใกล้กับศูนย์ศิลปาชีพบางไซจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
และที่พลาดไม่ได้ก็คือ

ถ่ายภาพมาให้ดูกันสักหน่อยแหม
หาเลขเด็ดเก็บไว้เสี่ยงโชคงวดนี้แน่นอนเลย

ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่โป๊งเหน่งจะส่งมาถึงน้องใบตองบ้างหรือเปล่านะเนี่ย
เดี๋ยวอาจจะต้องแบบว่าส่งไปดูหน่อย

ก็ชัดอยู่นะบอกเป็นตัวเลขไม่ได้
แต่เห็นด้วยสายตาเลยละกันคุณผู้ชม
ถ้างวดนี้พี่โป๊งเหน่งถูกอีกนะ
บอกเลยว่าเดี๋ยวกลับมันแก้บนแน่นอน
เพราะบ้านนี้ถูกบ่อยมาก

มันก็แล้วแต่ดวงใครดวงมัน
จริงมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ